วิหารทองคำในเมืองอมริสาในรัฐปัญจาบนั้น

แล้วก็สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในศาสนาซิกนะครับ

จากตัววิหารที่ปิดทองเหลืองอร่าม

สีเหลืองทองต้องหม่นหมองลงจากมลพิษทางอากาศ

เท่าฐานจากควันไฟที่ใช้ประกอบอาหาร
รวมไปถึงโรงงานอุตสาหกรรมที่อยู่ใกล้เคียงนะครับ

เป็นสิ่งที่จะต้องใช้งบประมาณจำนวนมาก
ดังนั้นหนทางที่ดีที่สุดในตอนนี้ก็คือ
รณรงค์ให้ชุมชนโดยรอบหยุดกิจกรรม
ที่จะทำลายวิหารที่สวยงามแห่งนี้ครับ
ที่นี่คือวิหารทองคำในเมืองอมริสารัฐปัญจาบ

ศาสนสถานสำคัญที่ชาวซิก
ปรารถนาที่จะมาเยี่ยมเยือนสักการะ
และลงอาบน้ำในสระน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่รอบวิหาร
ในแต่ละวันจะมีทั้งผู้แสวงบุญชาวซิก

อย่างไรก็ตามขณะนี้วิหารทองคำกำลังอยู่ในภาวะเสี่ยง
ได้รับความเสียหายจากมลพิษ

ที่มีปัญหามลพิษทางอากาศรุนแรงที่สุดในโลก
สาเหตุหลักมาจากการเผาถ่านหิน

มลพิษจากการเผาไหม้น้ำมันดีเซลของรถยนต์บนท้องถนน
ไปจนถึงการใช้น้ำมันก๊าซและมูลสัตว์เป็นเชื้อเพลิงในครัวเรือน

องค์การอนามัยโลกจัดอันดับให้เมืองอมฤตสา
เป็นเมืองที่มีมลพิษสูงที่สุดเป็นอันดับเก้าของอินเดีย
และยังเป็นเมืองที่ไม่มีการติดตั้งระบบตรวจวัดมลพิษ
บริเวณรอบวิหารทองคำเราจะพบทั้งไซต์งานก่อสร้าง
ถนนที่มีรถราสัญจรแน่นขนาด
จำนวนอาคารโรงแรมที่เพิ่มขึ้น

ซึ่งหลายร้านใช้เตาถ่านในการประกอบอาหาร
อีกทั้งยังมีกองขยะที่อยู่ไม่ไกลจากกำแพงวิหารทองคำ
ขณะเดียวกันภายในวิหารทองคำก็มีการใช้เตาถ่านทำอาหารด้วย
ซึ่งนักสิ่งแวดล้อมระบุว่า
ควันและมลพิษจากสิ่งเหล่านี้
ล้วนเป็นตัวการที่สร้างความเสียหายให้กับวิหารทองคำได้ทั้งสิ้น
โดยหากสังเกตจะพบว่าทั้งยอดโดมผนังด้านนอก
จนถึงเพดานด้านในของวิหารทองคำ
ปกคลุมไปด้วยคราบควันและฝุ่นสีดำจับเป็นชั้นหนา
ซึ่งทำให้ความสุขปรังของสีทอง
และความแวววาวของหินอ่อนสีขาวของวิหารทองคำดูหมองลงไป

หรือเปลี่ยนผนังของวิหารทองคำอายุ สี่ร้อยสามสิบ ปีได้นั้น
จะต้องใช้เงินมหาศาล
สิ่งแวดล้อมและผู้นำทางศาสนาซิกในรัฐปัญจาบ
ได้จัดโครงการรณรงค์ลดมลพิษรอบวิหารทองคำ
โดยมีทั้งการเชิญชวนให้ร้านค้าและบ้านเรือนประชาชน
ใช้แก๊สถุงต้มแทนฟืนในการทำอาหาร
ล่าสุดที่โรงครัวของวิหารทองคำ
ซึ่งปกติจะปรุงอาหารแจกจ่ายฟรีให้กับผู้แสวงบุญ

ก็ได้เปลี่ยนจากเตาฟืนที่ใช้มานานกว่า ห้าสิบ ปี
มาเป็นการใช้แก๊สหุงต้มแล้ว
นอกจากนี้ทางการยังได้ห้ามเผาขยะ
และห้ามร้านค้าที่อยู่รอบวิหารทองคำ
ใช้เชื้อเพลิงบางชนิดในการทำอาหารด้วย
จัสวรรณซิงวิศวกรสิ่งแวดล้อม
ของคณะ ก รรมการ ควบคุม ม ลพิษรัฐปั ญจาบเผยว่า उससे हम डायग्नोज कर पाएंगे कि
รัฐบาลจะติดตั้งเครื่องมือตรวจวัดมลพิษ
ที่สามารถวิเคราะห์ทิศทางลม
ระดับก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ในอากาศ
และระดับก๊าซไนโตรเจนออกไซด์เพื่อให้รู้ว่าก๊าซชนิดใด
มีผลสร้างความเสียหายต่อวิหารทองคำมากกว่ากัน
รวมถึงจะห้ามยานพาหนะเครื่องยนต์ดีเซลต่าง

โดยจะส่งยานพาหนะที่ใช้แบตเตอรี่
ให้วิ่งรับส่งคนรอบวิหารทองคำแทน
อย่างไรก็ตามซิงยอมรับว่าแผนการเหล่านี้

ขณะที่นักเทศอย่างบาบาเซวาซิงบอกว่า
ตัวเองและผู้แสวงบุญชาวซิก

ที่จะส่งผลกระทบต่อวิหารทองคำ
หันมาใช้หม้อไอน้ำทำอาหารในโรงครัวแทน
รวมถึงกำลังช่วยกันปลูกต้นไม้กว่า หนึ่งแสนต้น
ทั่วเมืองอมริสาและอีกกว่า สี่ร้อย หมู่บ้านใกล้เคียง

ที่ช่วยดูดซับมลพิษเพิ่มขึ้น
ณัฐพร เถาตะกู ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน